ไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นมวยแบดมินตันเทควันโดไม่ไม่พูดถึงฟุตบอลในซีเกมส์ครั้งนี้เพราะว่าเรียบร้อยไปแล้ว
เรายังมีลุ้นสำหรับทีมหญิงอยู่แต่ว่าหนึ่งประเภทกีฬาที่เราหวังเหรียญทองทุกครั้งกับการไปแข่งขันกีฬาซีเกมส์
นั่นก็คือมวย แล้ววันนี้นะคะก็มีหนึ่งนักชกไทยจริงๆขึ้นชกหลายรุ่น
แต่รุ่นที่เราจะพูดถึงกันนั่นคือชัดชัยเดชาบุตรดีที่วันนี้ขึ้นสังเวียนในรอบรองชนะเลิศ
ไปติดตามผลการชกแล้วก็บรรยากาศกับผู้สื่อข่าวของเราไปเกาะติดเลย
วิดีโอคอลมานะครับคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อนะครับ การชกเพิ่งจะจบไปไม่กี่นาทีที่ผ่านมาเองนะครับก่อนที่จะเข้าเรื่องรอบขอบสนามในช่วงเย็น
นะครับ เดี๋ยวรอสัญญาณจากคุณวิรวิทย์นะครับ

ในรอบรองชนะเลิศของชัดชัยเดชาบุตรดีเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นข่าวดีของแฟนมวยชาวไทยนะครับ

ก็สามารถเอาชนะคู่ปรับเก่าจากฟิลิปปินส์
คะแนนเอกฉันท์นะครับ ห้า ต่อ ศูนย์ เสียง
โดยกรรมการสี่ท่านเนี่ยให้ชนะ สามสิบต่อยี่สิบ
แล้วก็อีกหนึ่งท่านให้ชนะ ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบแปด
ทำให้ชัดชัยเดชาก็สามารถเข้าสู่รอบถัดไปได้สำเร็จ
เข้ารอบไปเจอกับนักชกของเวียดนาม
โดยการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศเนี่ยจะแข่งขันในวันที่ เก้า นี้ครับ
มันก่อนขึ้นสังเวียนเนี่ยมีหวั่นใจนิดๆไหมครับเพราะว่าเจอกับนักชกเจ้าภาพฟิลิปปินส์ ครับเท่าที่ดูเนี่ยก็มีความหวั่นใจเหมือนกันครับ
ชกเราเจอกับเจ้าภาพสองคนนะครับ เอาชนะได้ทั้งสองคนเลย
ในส่วนของชัดชัยเดชาก่อนนะครับชัดชัยเดชาเองเนี่ย
เริ่มต้นมา เจ้าภาพเนี่ยก็มีแฟนๆของเจ้าภาพก็ค่อนข้างจะส่งเสียงเชียร์
ค่อนข้างดังบริเวณฮอลของการแข่งขันนะครับ
ทำให้อาจจะมีผลเรื่องสมาธิไปบ้างนะครับแต่ว่า
โดยรวมแล้วเนี่ยฉัตรชัยยังอาศัยจังหวะดักต่อยได้ค่อนข้างดีครับแล้วก็สุดท้าย
สามารถเอาชนะไปได้ในที่สุดนะครับ คือยกแรกเนี่ยเขามาค่อนข้างดี
แต่ว่าหลังจากนั้นชัดชัยก็เริ่มที่จะเดาทางได้แล้วก็สุดท้าย
ครบสามยกกรรมการชูมือให้ฉัตรชัยเดชาของเราชนะไปครับ อะ
พูดถึงนักมวยไทยคนอื่นๆนะครับผลการแข่งขันรวมทั้งโปรแกรมการชกในวันนี้
เหลืออะไรให้รุ้นบ้างครับในช่วงเย็นครับ ครับย้อนกลับไปก่อนที่ฉัตรชัยเดชาจะชกนะครับ
นิรวันเตชะสืบครับเจ้าของเหรียญทองแดงในศึกเอเชียนเกมนะครับ
แต่สุดท้ายแล้วเราชนะไปเฉียดฉิวนะครับสามต่อสองเสียงครับ
ทำให้นิลาวันเนี่ยผ่านเข้ารอบไปเจอกับนักชกจากเวียดนามในรอบชิงชนะเลิศครับ
คือการชกของนิลาวันเองค่อนข้างสูสีนะครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยด้วยสายตาของสื่อมวลชนที่มาชมเนี่ยดูแล้วเหนือกว่าทางด้านของฟิลิปปินส์พอสมควร
แต่ว่าชนะ สามต่อสอง เสียงถือว่าเฉียดฉิวเหมือนกันนะครับสำหรับนิลาวัน
ส่วนในช่วงเย็นนะครับในช่วงนี้เขาพักการแข่งขันอยู่นะครับ
ในช่วงเย็นก็จะเริ่มกลับมาต่อยกัน สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับ
จะมีนักชกไทยอีกสองคนครับก็คือทางด้านของสุดาพรศรีสอนดีครับ
จะเจอกับนักชกของเวียดนามนะครับฮาทีลินก็ถือว่าเป็นนักชกที่ขับเคี่ยวกันพอสมควร
ส่วนวุฒิชัยมาสุกครับเจ้าของเหรียญทองจากซีเกมส์ครั้งที่แล้ว
ก็จะเจอกับนักชกจากอินโดนีเซียนะครับซาวอนกรีเซ่ครับ
ก็ถือว่าเป็นงานหนักเหมือนกันของวุฒิชัยแต่ก็ คิดว่าน่าจะผ่านได้นะครับ

ครับก็หวังจะได้รับข่าวดีนะครับนักชกไทยเก็บชัยชนะและผ่านเข้าสู่รอบชิงได้

เป้าหมายวางไว้ที่ ห้า เหรียญทองนะครับสำหรับซีเกมครั้งนี้
ก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะ ทำได้ตามเป้านะครับ ค่ะ